เรื่องของข้อพิพาทโฉนดถุงกล้วยแขกกันเลย

โดยมูลนิธิวัดสวนแก้วเนี่ย
ไปซื้อต่อมาจากผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าวันธนา

แต่ซื้อไปเสร็จจ่ายเงินไปสิบล้าน
มีผู้หญิงอีกคนนึงบอกว่าเป็นลูกของเจ้าของที่

การซื้อขายของวัดสวนแก้วกับผู้หญิงคนนั้นน่ะ

อ่าแล้วก็มีการสั่งให้ออกจากพื้นที่
สิ้นเดือนมิถุนายนนี้แต่ล่าสุด
มีอาจารย์ปรเมฆจะไปช่วยพระพยอมในการต่อสู้คดี

พระพยอมก็อายิ้มออกเหมือนจะมีทางออกมากขึ้น

ไร่๑งานห้าสิบห้าตารางวานะครับ
นายปรเมฆอินทรชุมนุมอธิบดีอายการสำนักงาน

เดินทางไปร่วมแถลงข่าวกับพระราชธรรมนิเทศ

ถึงความคืบหน้าเรื่องของข้อพิพาทที่ดิน
จำนวนหนึ่งไร่หนึ่งงานห้าสิบห้าตารางวา

นำมาขายให้กับมูลนิธิวัดสวนแก้วราคาสิบล้านบาท

เป็นกรรมสิทธิ์ของมูลนิธิวัดสวนแก้ว
อย่างถูกต้องตามกฎหมาย

ต่อมาเนี่ยมีทายาทของเจ้าของที่เดิมเนี่ย
ไปฟ้องร้องต่อสารว่าที่ดินผืนนี้
ยังเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของเดิมอยู่
การครอบครองปรปักของนางวันธนาเนี่ยได้มาอย่างไม่ถูกต้อง

นั่นหมายความว่าการซื้อขายต่อมาก็ไม่ถูกต้องเหมือนกัน
สารดีกามีคำสั่งให้วัดสวนแก้วย้ายสิ่งของออกจากที่ดินผืนนี้
ในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้คือสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับ ค่ะ
อาจารย์ปรเมฆก็บอกว่าตอนนี้รอหมายบังคับคดีอยู่ไปติดเมื่อไหร่

ทางวัดเองก็มีเอกสารหลักฐานในการซื้อขายอย่างถูกต้องกับนางวันธนา
ถ้าจะบังคับให้ออกนั่นหมายความว่าต้องเอาเงินจ่ายคืนกลับ
ให้ทางวัดสิบล้านบาทเต็มจำนวนแต่ก็มั่นใจว่าจะสู้คดีได้นะครับ
ทำเรื่องนี้ร่วมกันเลิกที่จะขึ้นศาลนะครับจะไปทะเลาะกันทำไมเพราะว่าคืนวัดสิบล้านเนี่ย หลวงพ่อก็ไม่ได้เอาไปสร้างคฤหาสน์นะเอาไปซื้อที่ทำให้ชาวบ้าน ทางด้านของพระพยอม
ก็บอกว่าอัตมาเนี่ยรู้สึกสบายใจขึ้นนะ

ความสามารถเรื่องของกฎหมายยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือวัด

รูปแบบใดอัตมาก็พร้อมรับ

้อมรับคำตัดสินของศาลเช่นเดียวกัน

ถ้าเราชนะได้เงินคืนมาหรือเราแพ้ไม่ได้เงิน

เป็นเครื่องเตือนใจเขียนข้อความที่มาที่ไป

ตอนที่ทำครั้งนั้นขายดีมากเหมือนกันนะ
ผู้คนที่ทราบข่าวก็แห่ไปซื้อ

เป็นกล้วยแขกเนี่ยประมาณสักแปดกระทะได้

ก็เอาไปทำกระเป๋า

พระพยอมเพราะว่าไม่มีใครมาแนะนำเรื่องข้อกฎหมาย

และรอขั้นตอนเรื่องของกฎหมายจากนี้ต่อไปนะคะ